แพทย์หญิงอุรารมพันธุมผล

เช็คร่างกายเพื่อเตรียมการตั้งครรภ์ไปแล้ว

โปรดตั้งตารอกันให้ดีค่ะ เพราะช่วงนี้
คุณหมอจะมาบอกว่าใครที่

ควรดูแลตัวเองยังไงต่อดี คุณหมองั้นถามอีกว่า
รู้ว่าตั้งคันแล้วจำเป็นไหมคะที่
ต้องไปฝากคันหรือว่าก็ไม่จำเป็นหรอก อย่าง
ยิ่งเลยค่ะจำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ได้แม่แม่ ไปฝากที่ไหนที่แบงค์ได้ไหมฮะ
โรงพยาบาลค่ะ หรอแล้วมันสำคัญยังไง
เนื่องจากว่าคุณหมอที่รับฝากคัน
ท่านก็จะตรวจคานอย่างใกล้ชิด
นะคะหนึ่งตรวจเลือดก่อนว่าคุณแม่เนี่ย
โลหิตจางไหมนะคะเป็นเหรอเพราะว่าเป็นทาราซีเมีย
เขายังไม่ได้เป็นแม่เขาเพ้อ เราไปของเราต่อดีกว่า หมอ เพิ่งตรวจเนื้อมันจางนิดนึง อืม เออเป็นไปได้ แสดงว่าหนึ่งอาจจะทานอาหารไม่เพียง พอ โปรตีเออ เป็นไปได้
ไขมันธาตุเหล็ก ไม่ทานตับไม่ทานเครื่องในไม่ทานผักสีเขียว
อาจจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้
ค่ะ แสดงว่าต้องไปฝากคันรู้ตัวว่าตั้งคันปุ๊บไปฝากเลย
ยิ่งฝากเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น
ช่วงเวลาคือรู้เมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น
ใช่ค่ะปกติแล้วเนี่ยถ้าไปฝากเร็ว
เราก็จะสามารถที่จะ ตรวจ หาความผิดปกติได้เร็วเท่านั้น
อย่างเช่นสมมติว่า สิบสอง สัปดาห์ สิบแปด สัปดาห์ก่อน สิบแปด สัปดาห์นะคะ
ถ้าเราตรวจพบว่าลูกมีความผิดปกติ และมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะช่วยให้คุณแม่ไม่ต้องตั้งคันต่ออย่างทรมานได้
อย่างถ้าลูกผิดปกติเยอะที่แบบมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
แต่ถ้ามาถึง สามสิบห้า สัปดาห์แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ตรงไหนเดี๋ยวคุณหมอก็จะได้จัดเสริมให้ตรงนั้น
หรืออันไหนมันไม่ได้มันยังหมอก็จะได้เป็นคนตัดสินใจให้
ว่าซีดใช่ไหมคะระหว่างตั้งคัน
เราก็จะให้ธาตุเหล็กรับประทานระหว่างตั้งคัน
ให้แคลเซียมนะคะถ้าไม่ตรวจไม่มาพบแพทย์เราก็จะไม่ทราบ
แล้ววิตามินที่หมอไม่ได้ให้แต่ทานเองได้ไหมคะ?

วิตามินซีวิตามินบีวิตามินอะไรที่เราชอบทานเสริม
แต่พอเวลาตั้งคันแล้วเวลาที่วิตามินอาหารเสริมทุกอย่าง

ควรจะค่ะเพราะว่าเนื่องจากวิตามินบางชนิดที่เราชอบทานกัน
เสริมผิวเสริมผิวผิวขาวผิวขาว

ลดแบบว่าลดความอ้วนอะไรอย่างนี้

ลดหน้ามันลดความขาวเพิ่มความขาวอย่างนี้ค่ะ

แล้วอย่างนี้เขาบอกว่าเวลาท้องตั้งคันเนี่ยนะคะ
คุณแม่ก็ชอบคิดว่าแบบว่าเออทานเยอะเผื่อลูกในท้องไปด้วย
ถูกต้องนะคะแต่ ทานทุกอย่างในปริมาณพอเหมาะเท่ากัน
อย่างเช่นสมมติว่า คุณอ๋อมไม่เคยไม่เคยทานนมเลย เวลาปกติ นะคะ เออ ค่ะ
คนไทยเป็นแบบนั้นแต่พอตั้งคันปุ๊บอยากเลยหนึ่งลิตร
อันนี้ลูกก็จะหมอก็จะเจอว่าลูกเนี่ยคลอดออกมาแล้ว
ทำไมแพ้นมวัวกันเยอะ อ๋อเป็นไปได้ด้วย

หมู่ ให้ครบทุก หมู่ค่ะค่ะ เออแล้วอย่างนี้คือว่าถ้าสมมติว่า คุณแม่บางคนเนี่ยอย่างลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเขาท้องปุ๊บเนี่ยน้ำหนักเขาขึ้นมานิดเดียวเองคุณหมอ สิบเอ็ดโลสิบสองโลอย่างเงี้ย แต่อันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอทุกคนอยาก ได้นะคะ ใช่ค่ะ บางบางคน ขึ้นสามสิบ กิโลอันนี้ มากเกินไป อ๋อเหรอ อ๋อ นึกว่าขึ้น ต้องขึ้น เยอะๆใช่ อ๋อเหรอไม่ใช่ว่าต้องขึ้นเยอะๆเห รอ
ก็จะทำให้ลูกเนี่ยอ้วนได้
แล้วน้ำหนักควรจะประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะดีคะ

สิบห้ากิโล แสดงว่าน้อง มีลูกทั้งสองท้องหนักขึ้นมาเพียงสิบห้ากิโล เก่งมาก
ไม่อย่านับรวมบุญเก่าที่สะสมไว้ก่อนมีนะ
เพราะฉะนั้นถ้ารวมบุญเก่าด้วยก็เกินมาเกือบสาม
เหมือนกันอ้วนนะตอนนั้นท้องลูกตัวอ้วน
แต่ว่าไม่ควรจะเกินสิบห้ากิโลกำลังงามเนาะ
เชื่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยยังมี
เยอะเลยแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาถามคุณหมอกันต่อ จริงเหรอห้ามขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอ